ก็ระทึกเหมือนกันครับคนขับรถกระบะน่าจะหลับในฮะ
ขับพุ่งผ่านทางสามแพร่งอืม
และหลังจากนั้นรถของเขาไปชนร้านเสริมสวย
ทะลุเข้าไปในร้านเลย เด็กหญิงวัยสามขวบนอนอยู่ ค่ะ
โชคดีที่ตู้เย็นช่วยชีวิตไว้ได้
ให้คุณผู้ชมมาดูคลิประทึกนี้กันนะครับ
โอ้โหมาเร็วมาแรงทะลุร้านเสริมสวยแห่งนี้ครับ
นี่ฮะบริเวณชุมชนบ้านแม่ปะที่หมู่เก้าตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ร้านเสริมสวยที่ชื่อว่าร้านดลยาบาเบอร์เป็นบ้านหลังใหญ่สูงสองชั้น
ทาสีชมพูเด่นชัดสวยงามเลยกั้นกลางห้องเป็นร้านขายสินค้าทั่วไป
แล้วก็เปิดเป็นร้านเสริมสวยด้วยนะครับแต่พอรถกระบะพุ่งเข้าชน
โอ้โหร้านแห่งนี้พังยับเยินจริงนะครับข้าวของกระจัดกระจายนะฮะ
รถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีดำทะเบียนบ่อใบไม้ฉอชิง สี่สามสามหก จังหวัดตาก
พุ่งเข้ามาชนกลางร้านกลางบ้านแบบนี้ครับแล้วก็อัดติดกับเสากลางบ้าน
จนเสาเนี่ยก็เกือบจะหักเหมือนกันนะฮะส่วนรถกระบะเนี่ยเละครับ
ยางระเบิดเกยเข้าไปอยู่กับตู้แช่น้ำแข็งขนาดใหญ่ ขณะที่ห้องเสริมสวยข้างๆเนี่ยมีลูกค้าเป็นสามีภรรยา
บาดเจ็บครับบาดเจ็บที่ใบหน้าสองราย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ที่เหลือเชื่อ
นางสุกัญญาทองศรีอายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านเสริมสวยและลูกสาววัยสามขวบ
รอดชีวิตมาได้อย่างที่บอกไปนะครับเพราะตู้เย็นช่วยชีวิต
ตู้เย็นแช่น้ำแข็งขนาดใหญ่ช่วยชีวิตเอาไว้ช่วยอย่างไร
ฟังเสียงของคุณพี่สุกัญญากันหน่อยฮะ
โอ้โหบอกว่าลูกสาวรอดชีวิตได้เหมือนกัน
เพราะว่าตู้เย็นบังตู้เย็นขวางเอาไว้นะฮะ
ส่วนคนขับรถกระบะคือนายมาโนธชูผู้อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแม้ว่ารถมันจะอัดเข้าไปกลางเสา
กลางบ้านแบบเมื่อสักครู่นี้แต่ก็ยังอยู่ในอาการมึนงง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกว่าเพิ่งจะทานยาลดไข้มา
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นไข้และสงสัยคือผมทานยามา
มันก็เลยเกิดอาการวูบครับวูบหรือหลับในนี่แหละ
จนรถมันพุ่งชนร้านเสริมสวยแบบไม่แตะเบรกเลยนะฮะ